รสชาติของอาหารมามากมายแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นว่ามันน่าสนใจมากขนาดไหน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปแอ่วกันเจ้า
เห็นท่าฟ้อนอย่างนี้นี่แหละที่เรียกว่าฟ้อนไทยลื้อเป็นการไร่รำของชาวไทยลื้ออำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านเพื่อบวงสรวงเจ้าหลวงเมืองล้า
ท่าทางการไร่รำของการฟ้อนไทยลื้อก็แตกต่างจากฟ้อนล้านนาที่อื่นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการก้าวเท้า การฟ้อนมือ แล้วยิ่งแต่งกายด้วยผ้าทอพื้นบ้าน ก็ยิ่งเป็นการแสดงที่สุดยอด เรียกว่าเป็นศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวน่านเขาเลยล่ะค่ะ
เมื่อพูดถึงเรื่องเครื่องแต่งกายแล้วก็ต้องพูดถึงผ้าทอลายน้ำไหลซึ่งเป็นผ้าทอพื้นเมืองของชาวไทยลื้อ
เกิดจากจินตนาการที่มีต่อธรรมชาติสิ่งแวดล้อมผ่านการกันกลองด้วยสองมือจนเกิดเป็นงานศิลปะบนผืนผ้าที่มีลวดลายสอดผสานความสวยงามเป็นเอกลักษณ์และกลายเป็นของฝากขึ้นชื่อของเมืองน่านเลยทีเดียว
ของฝากอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อมาถึงบ้านท่าวังผาแล้วจะต้องหิ้วติดมือกลับไปก็คือไก่หรือสาหร่ายไก่นั่นเองค่ะสำหรับขั้นตอนการผลิตไก่เพื่อนำมาแปรรูปก็เริ่มจากการเก็บสาหร่ายไก่สดๆจากแม่น้ำมาคัดแยกเศษหินดินทรายและสิ่งแปลกปลอมอื่นๆออกให้หมดจากนั้นนำมาล้างน้ำให้สะอาดประมาณสิบครั้งแล้วฉีกเป็นฝอยๆก่อนจะนำไปวางบน
แกรงตากแดดจนแห้งและนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างทั้งอบทอด
แต่ที่อร่อยเคี้ยวเพลินปากสุดก็ต้องยกให้สาหร่ายแผ่นกรอบนี้แหละค่ะ
ไก่ล้ำแต่แต่เจ้า
นอกจากนำมาแปรรูปเป็นของฝากแล้ว
สาหร่ายไก่ยังสามารถนำมาทำเป็นเมนูอาหารได้อีกหลากหลายอย่าง

โดยการทำคั่วไก่นั้นใช้วัตถุดิบก็คือไก่ที่ล้างสะอาดเกลือและงาขาว
จนกว่าจะแห้งจึงจะรับประทานได้
จะได้คั่วไก่ที่มีรสชาติดี
หอมทั้งกลิ่นธรรมชาติของสาหร่ายและงาคั่ว
ส่วนห่อนึ่งไก่นั้นจะเอาสาหร่ายไก่สด
คลุกกับน้ำพริกที่มีส่วนผสมของน้ำใบย่านาง
พริกตะไคร้ใบมะกรูดหอมใหญ่และผักชีซอย
ห่อด้วยใบตองแล้วนำไปนึ่งประมาณสิบห้านาที

ลำแต่แต่นะเจ้า
มาถึงถิ่นฐานบ้านคนไทยลื้อทั้งที

ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของชาวไทยลื้อ
ที่นี่ยังรักษารูปแบบสถาปัตยกรรมแบบล้านนา
และภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เก่าแก่เอาไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะ

อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ

สาหร่ายอร่อยขึ้นชื่อแล้วก็ทำเป็นเมนูอาหารได้หลากหลายด้วย
ถ้ามีโอกาสอย่าลืมไปสโลไลฟ์กันที่นานเจ้า

เอาล่ะช่วงสุดท้ายแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ได้รับเสื้อยืดตลอดข่าวของเราในวันนี้ได้แก่
ไปดูกันเลยครับว่าชมหน้าค่าตามีใครกันบ้างนี่
คนต่อมาก็นี่นะครับคุณการดาจากชนบุรี

เอาอีกสองท่านขึ้นมาเลย คุณดาบสร้างนครสวรรค์ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านท่านสุดท้ายคุณนุ๊กกรุงเทพ
ยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีทั้งห้าท่าน
วันนี้ได้รับสยือตลอดข่าวเก๋ไปใส่เที่ยวกันแล้ว

แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ไลน์มาถึงแม้ว่าจะไม่ได้

ต่อจากนี้ไปเราจะมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
การแจกเสื้อให้กับคุณผู้ชมติดตามตลอดข่าว
สุดสัปดาห์รวมไปถึงเช้านี้ด้วยนะ

โมงจนถึงสิบโมงเช้านะคะติดตามกันไปยาว
ส่วนวันนี้เราจะปิดท้ายรายการกันไปกับ
ภาพบรรยากาศสุดยิ่งใหญ่อลังการของงานการสืบสารประเพณี
ไหว้พระธาตุศรีคุณทำบุญมหาชาติจังหวัดนครพนมค่ะ
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนต้องลาไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ